ความน่ารักของสองแฝดดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
น้องทีแล้วก็น้องพีนะคะ

คือแฟนคลับพ่อตอนนี้มาเป็นแฟนคลับลูกแล้วนะ

แต่วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูโมเมนต์โมเมนต์หนึ่ง
อันนี้น่ารักมากเลยเป็นโมเมนต์ที่เขาอยู่กับอแดน
เพื่อนซีของพ่อบีมค่ะ
ได้ยินมาว่าพ่อบีมถึงก็ประกาศออกสื่อเลยว่าโอ๊ยหัวจะปวดเวลาปล่อย
ไว้กับอาแดนคือเรามีคลิปมายืนยันนะว่าทำไมพ่อบีมเขาหัวจะปวด
เวลาเนี่ยเอาฝากลูกไว้

เขาจะแบบว่าทะเลนทะเลนทะเลนนิดนึง
เห็นคลิปแล้วแบบเข้าใจขึ้นมาทันทีเลย
ว่าทำไมทำไมถึงไม่อยากปล่อยลูกไว้กับอแดนค่ะ
เราจะฟังความข้างเดียวไม่ได้นะคุณผู้ชม

พี่ออนบันเทิงไทยรัฐไปเจาะไมค์สัมภาษณ์หนุ่มแดนค่ะ

นี่แดนแดนจ๊ะรู้ตัวหรือยังว่าบีมเขาประกาศเลยนะ

นี่วันก่อนไม้พัทรเดชไปรอบนึง
ไปปิ๊งใส่เขาวันนี้มาซบแดนอีกแล้ว
ยังไงแล้วออนนี่เขาไปสัมภาษณ์อะไรมา
เขาบอกว่านี่กลัวว่าจะชวนหลานเนี่ยทำอะไรแผลง

แต่ว่างานนี้บอกเลยว่ามีคดีพลิกนะคะ
ถ้าเรื่องมองสาวนะหลานได้มาจากใครรู้ไหม

ที่บ้านพี่บีมอาจจะแบบไม่ได้เล่นแบบนี้อย่างนี้
พอผมไปแล้วผมก็แค่เล่นในแบบที่ผมเล่น
หลานก็คงอาจจะตื่นเต้นที่แบบไม่เคย ไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้
แต่อย่างแบบเล่นน่งเล่นหน้าเนี่ยผมก็อยากให้หลานแค่แบบบริหารกล้ามเนื้อเยอะเท่านั้นเอง
บางทีแบบโตขึ้นอยากเป็นนักแสดงไงมันต้องบริหารกล้ามเนื้อเอาไว้ก่อน
จูบสาวๆก็ต้องสอนด้วย
อันนี้แบบอยากให้เขาแบบ

ตอนร้องเพลงด้วยกันเขามองสาวยังไง
ก็อยากจะให้ลูกเป็นแบบนั้น พี่มีแซวไหมคะว่าแดนสอนอะไรลูกพี่เนี่ย พูดตลอดนะ ว่าแดน
ไปเก็บที เอาแดนไปเก็บที เอ็นดูนะคะอาหลานน่ารักหมดเลย น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไปละกันนะคะ ถ้าทางนะแววศิล
ปินมาแล้วโอ้โหเต้นแบบย่อขาย่อเข่า เออได้คุณพ่อมาเต็มๆแหละนะ ใช่